มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
พื้นที่ตำรวจสพบังพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
มีหนุ่มโรงงานคนนึงไปง้อแฟนสาว
แต่ง้อไม่สำเร็จยิงเขาตายแล้วก็ยิงตัวตายตาม

ตอนแรกนัดแรกยิงใส่กลางหน้าอกของผู้หญิง
ผู้หญิงล้มลงเอาเท้าเหยียบแล้วยิงซ้ำเข้าหน้าผากเขาอีกเนี่ย

หลังก่อเหตุเสร็จหนีหนีไปหลบอยู่ในห้องพักเจ้าหน้าที่กดดันอย่างหนัก
ก็เลยยิงตัวตายเนี่ยค่ะ
เมื่อเช้านี้เองค่ะตำรวจสภบางพลีจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนร้ายใช้ปืนยิงนางสาวทาบดีแก้วอายุสี่สิบห้าปี
สาวโรงงานค่ะจนเขาเสียชีวิตนะคะ
คนก่อเหตุก็หนีเข้าไปที่ห้องพักตัวเอง
อยู่ในห้องเลขที่ สามสิบสองทับห้าสิบ ซอยบางปลา ห้าสิบ

ตำรวจก็นำกำลังปิดล้อมห้องนี้
เพื่อจับกลุ่มคนก่อเหตุแล้วก็ตะโกนให้ออกมามอบตัว
ตะโกนเท่าไหร่เสียงเงียบไม่มีใครตอบกลับมา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนออกมาจากในห้อง
ตำรวจก็เลยพังประตูเข้าไปค่ะ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุที่ไปหลบอยู่ในห้องนี้เนี่ยนะ
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละยิงตัวตาย
เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำของหอพักนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายวุฒิชัยใจทนอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ

ให้คุณผู้ชมได้เห็นพฤติการการก่อเหตุของคนร้ายชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายวุฒิชัยมือปืนเนี่ยนะ
ดักรอฝ่ายหญิงที่หน้าโรงงาน
จากนั้นก็พากันนั่งรถสองแถวกลับมาที่หอพัก
ทั้งคู่ก็พากันเดินข้ามถนนนะคะ
ระหว่างเดินข้ามถนนก็มีปากเสียงทะเลาะกันไปด้วย
ทั้งคู่ก็ขึ้นไปบนทางเท้าใกล้กับซอยของหอพัก
จังหวะนั้นค่ะฝ่ายชายคว้าปืนออกมา
แล้วก็ยิงไปที่หน้าอกของฝ่ายหญิงหนึ่งนัด

จังหวะนั้นมีพลเมืองดีมาเห็นนะคะ

แต่มือปืนด่ากลับแล้วก็ยกปืนมาขู่ว่าอย่ามายุ่ง
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างก็เลยหนีไป

มือปืนคนนี้ก็ไม่สนใจเอาเท้าเหยียบฝ่ายหญิง

แล้วเอาปืนยิงซ้ำไปที่หน้าผากอีกหนึ่งนัด
เนี่ยค่ะ จนเขาเสียชีวิตคาที่เนี่ย โอ้ย

คนก่อเหตุก็เดินกลับไปห้องพักของตัวเอง
แต่ว่าจังหวะนั้นตำรวจสายตรวจเขาอยู่แถวนั้นพอดี
มือปืนคนก่อเหตุก็เลยวิ่งหลบหนีเข้าไปในหอพัก
สุดท้ายถูกกดดันไม่ไหวเลย
ตัดสินใจใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยค่ะ
ฆ่าตัวตายในห้องน้ำหอพักจนเสียชีวิตนี่
พันธุ์ตำรวจเอกโสพลมงคลโสพลรัฐ
ผู้กำกับการสพบังพลีบอกว่า
จากการสอบสวนพยานและคนรู้จักของผู้เสียชีวิต
ทำให้รู้ว่าจริงแล้วทั้งคู่เขาก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเขาเช่าห้องอยู่ใกล้กันนะคะ
จริงแล้วฝ่ายหญิงเขาเคยมีสามีมีลูก
แต่ว่าเลิกรากับสามีไปสักปีนึงแล้วนะคะ
ฝ่ายชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เหมือนกับชอบฝ่ายหญิง

แต่ฝ่ายหญิงเหมือนกับว่าตีตัวออกห่าง
แล้วจังหวะวันที่เกิดเหตุเหมือนกับว่าฝ่ายชายเห็นว่า
มีผู้ชายมาส่งฝ่ายหญิงจริงแล้วเป็นญาติเขา
เข้าใจผิดนึกว่าฝ่ายหญิงมีผู้ชายคนใหม่
ก็เลยหึงหวงค่ะก็เลยอาจจะคุยกันไม่เข้าใจ
ดาลโทษะเอาปืนยิงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาปืนกระบอกเดียวกันฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุก็คือ
บริเวณริมถนนเทพารักษ์ปากซอยบางปลาสี่สิบเก้า
คุณภูริพัฒน์เนี่ยค่ะลงพื้นที่ไปนะคะไปพบเพียงคราบเลือด
ยังคงหลงเหลืออยู่ในจุดเกิดเหตุ
พร้อมร่องรอยของกระสุนปืนสามจุดบริเวณริมทางเท้า
แล้วก็คุณภูริพัฒน์ไปพูดคุยไป พบปะ
กับคุณบรรหารปัญญาศรีสกุล
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่เห็นเหตุการณ์
สักประมาณตีห้าครึ่งตัวเขาเองเนี่ยกำลังนั่งล้างสารพระพรม
อยู่ริมรั้วของบริษัทห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสามเมตร
เห็นผู้ตายแล้วก็คนก่อเหตุเนี่ยก็เดินโต้เถียงกันไปมาค่ะ
ระหว่างที่เดินข้ามถนนมายังฝั่งจุดเกิดเหตุ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ชักอาวุธปืนออกมา
มายิงฝ่ายหญิงจนล้มฟุบลงไปบนทางเท้า
ซึ่งขณะนั้นมีพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
มาเห็นพอดีเป็นพลเมืองดีพยายามที่จะเข้าไปช่วย
แต่ถูกผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนคมขู่
จนต้องขับรถหนีออกไป
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุเดินย้อนกลับมา
ก่อนใช้เท้าอะค่ะคุณบรรหารบอกว่าเห็นคาตาเลยนะ
เหยียบเข้าไปที่ตัวผู้ตายแล้วก็ใช้อาวุธปืน
จ่อยิงที่ศีรษะอีกสองนัดแล้วก็เดินหลบหนีไป

พนักงานรักษาความปลอดภัยที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
ไม่น่าจะเชียร์อะไรนะเพราะว่าทะเลาะกันเบาไง
ทะเลาะแบบเบา ไม่ได้พูดมาก
แล้วไอ้ผู้ชายคนมันก็ยิงเลย ยิงมันก็ปุ๊กมันก็ล้ม
มันก็กระชากหัวขึ้นมาแล้วก็มันก็ลากไปตรงโน้น

แล้วมีมอไซคันหนึ่งมันวิ่งมาเจอพอดีมันก็ถาม
ถามว่าพี่เป็นอะไรกันทำไมไม่คุยกันดี
แล้วไอ้ผู้ชายมันก็จ่อปืนไปหาผู้ชายไอ้ที่ขี่มอไซค์
แล้วมันก็ขี่หนีแล้วไอ้ผู้ชายมันก็เดินหนีออกไปอีก
แล้วผู้หญิงจะไม่ตายคาที่แล้วมันก็มาเดินมามาฟุบตรงนี้
แล้วผู้ชายจะต้องย้อนกลับมาอีกย้อนกลับมามันก็มาจ่อยิงหัวตรงนี้
มันเหยียบหัวแล้วมันฟุบลงฟุบหน้าลงเลยใช่ไหม

กลัวสิกลัวมันเจาะไปฝั่งนู้นกลัวมันเห็นด้วย
คุณบรรหารยังเล่าให้คุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
ไม่คิดเลยนะว่าฝ่ายชายก็คือนายวุฒิชัยจะกล้าลงมือก่อเหตุลักษณะอุกอาจแบบนี้นะคะ
เพราะว่าโดยลักษณะนิสัยใจคอดั้งเดิมของนายวุฒิชัยเนี่ยก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรอะค่ะ
แล้วที่สำคัญก็ยังเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าพักอาศัยอยู่ในระแวกเดียวกันทั้งหมด
ค่ะทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปที่ห้องพักของทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็อยู่ที่ซอยบางปลาห้าสิบเอ็ดห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้าร้อยเมตรนะคะ
หอพักของฝ่ายหญิงเป็นห้องแถวชั้นเดียวหอพักของฝ่ายชายก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน
คือห่างกันแค่มีถนนกั้นแค่นั้นเองอะค่ะเจ้าของหอพักเปิดห้องให้ทีมข่าวของเราเข้าไปดูนะคะ
เข้าไปดูถึงในห้องน้ำที่ฝ่ายชายยิงตัวตายอะค่ะค่ะห้องนี้เลยเจ้าของห้องบอกว่าโอ้โห
ก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยเลือดอะ เลือดแดงเต็มห้องน้ำเนี่ยค่ะ
เจ้าของก็ต้องรีบล้างคราบเลือดออกกลัวว่าจะมีกลิ่นเหม็นคาวนะคะ
แล้วก็จุดทูบขอขมาผู้ตายที่ห้องน้ำนี้นะคะเจ้าของหอพักบอกว่า
ทั้งสองคนมาเช่าหอพักของแต่ละคนที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้กันมาเจ็ดกว่าปีแล้วนะ
ทั้งคู่เลยนะคะที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่รู้ว่าต้นเหตุก็คือฝ่ายชายอะ
ชอบฝ่ายหญิงชอบมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็เห็นว่าระหองระแหงกันอยู่
ฝ่ายชายพยายามง้อขอคืนดีแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมกลับมาดีด้วย
ฝ่ายชายเคยพูดกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะพูดในลักษณะที่ว่าเนี่ย
ถ้ามีการยิงฝ่ายหญิงเกิดขึ้นเนี่ยนะตัวเขาเองนี่แหละที่ยิงไม่ต้องไปสงสัยใครเลย
นี่พูดลักษณะแบบนี้บอกว่าถ้าตัวเขาไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้ผู้หญิงคนนี้ไป

เขาจะง้อจะตื้อขอคืนดีแบบจะคบต่อนะแต่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ยืนยันว่าไม่
จบก็คือจบอะไรอย่างเงี้ยจบของเขาเราไม่รู้ว่าเขาถึงไหนแต่รู้ว่าเขาคบกันแหละแรกแรก
อืมแล้วก็พอง้อไม่สำเร็จก็ผู้ชายคนนี้ที่เราฟังมาคือเขาอะ
ก็บอกกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเออเนี่ย
ถ้าเกิดมีข่าวว่าเขาฆ่าผู้หญิงหรือฆ่าตัวตายน่ะไม่ใช่ใครนะเขา
คือเหมือนเขาเตรียมการมาแล้วไง พูดแบบนี้ด้วยเหรอ พูดแล้วเขาก็เคยพูดด้วยว่า
ถ้ากูไม่ได้คนอื่นก็ไม่ต้องได้อะไรประมาณนี้ เขาเคยไปพูดกับคนอื่น
ใช่จะฆ่าผู้หญิงด้วยใช่แล้วก็เพื่อนเพื่อนเขาก็บอกแบบเหมือน
อย่าไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีคนเตือนมีคนนี่แต่เขาก็ไม่นี่ไง
ตัวของผู้ชายเป็นคนอารมณ์ร้อนไหมพี่เท่าที่เห็นเขาก็เป็นคนนิ่งนิ่งคนนึงนะ
แต่ว่าเคยเห็นเขาจะมีเรื่องอยู่ครั้งหนึ่งคือกินแล้วเมาแล้วก็ถือมีดจะไปฟันอะไรอย่างนี้
ถามว่าอารมณ์ร้อนไหมก็คงมีอยู่นั่นแหละ โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้จริง
เหมือนกับเตรียมการเอาไว้ก่อนอะ เคยพูดไว้แล้วอะ นั่นสิคะ
เพราะถ้าเขาไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้ไปอะไรแบบเนี้ยโอ้โหทีเนี้ยค่ะ
ระหว่างที่นักข่าวของเรากำลังคุยอยู่กับเจ้าของหอพักคนเมื่อสักครู่นะคะ
ปรากฏว่าอดีตสามีของฝ่ายหญิงอะค่ะ เดินทางมาพร้อมกับน้องชาย
เพื่อมาเก็บข้าวเก็บของของฝ่ายหญิงที่หอพักพวกเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
นักข่าวของเราก็เลยไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่ารู้เรื่องอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อดีตสามีของผู้ตายบอกว่าเขาก็เลิกกันไปสักพักนึงแล้วนะคะ
พอเลิกกันไปแล้วเนี่ยคุยกันครั้งล่าสุดก็คือเมื่อวันก่อนที่อดีตภรรยาจะไปทำบุญให้กับแม่
ซึ่งที่ผ่านมาอดีตภรรยาหรือว่าผู้ตายเนี่ยนะคะไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ไม่เคยระบายเรื่องส่วนตัวให้ฟังเพราะเขาตกลงกันแล้วว่าอะ
กันนะเอาลูกเป็นที่ตั้งนะแยกกันอยู่นะคุยกันเฉพาะเรื่องลูก
อดีตสามีก็เลยบอกว่าเสียใจนะคะที่อดีตภรรยาจะต้องมาจบชีวิตกับเรื่องราวแบบนี้
เขาเคยโทรมาปรึกษาโทรมาอะไรเราไหมไม่เคยครับไม่เคย
คุยคุยกันแต่คือเลี้ยงลูกอย่างเดียวครับ อืม ปัญหาชีวิตส่วนตัวก็ไม่เคยโทรมา
ไม่มีครับไม่เคยโทรคุยเรื่องอะไร คุยกันครั้งล่าสุดกับเขาเมื่อไหร่พี่
ฝากเงินให้กลับบ้านลูกวันก่อนเขาจะกลับบ้านไปทำบุญร้อยวันแม่วันวันพุธที่สิบสิบสาม
เขาเขาเคยเล่าไหมว่าเขาคุยกับคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยพูดให้ฟังครับ
เราเคยเอะใจเคยอะไรไหม ไม่เคย พี่คบกับเขาได้นานหรือยัง
ก็ลูกตอนนี้ก็สิบหกปีแล้วครับยี่สิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกันมา

ดูแลเรายังไง
อยากบอกอะไรกับเขาไหมพี่ถ้าเกิดวันนี้
อยากให้เขาไปดี ถ้าไหนที่เราทำไม่ดีเราก็ขอโทษ

แล้วก็หลังจากที่อดีตสามีของผู้ตายก็คือคุณสุรพลเนี่ยนะคะ
ข้าวของเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางกลับเนี่ย
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะคะ โอ้โหเนี่ยค่ะ
สวมกอดลูกชายอายุสิบหกปีซึ่งเป็นลูกที่เกิดจากตัวคุณสุรพลกับผู้ตายเนี่ยนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยร้องห่มร้องไห้คุณภูริพัฒน์บอกว่าโอ้โหตัวเขาเองเนี่ย
ตอนที่เห็นจังหวัดนี้นะก็เศร้าแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็เศร้านะคะ
ลูกชายของผู้ตายอายุ สิบหก ปีเนี่ยต้องกำพร้าแม่ไปโดยที่อดีตสามีของผู้ตายเนี่ยได้มีการพูดกับลูกบอกว่าคือแม่ไปสบายแล้วนะคะ
และพ่อนี่แหละก็คือคุณสุรพลนี่แหละจะเป็นคนเลี้ยงดูลูกเองก่อนที่ทั้งคู่จะเดินทางไปรับศพพร้อมกัน
เพื่อนำศพของผู้ตายเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดเพชรบุรีต่อไปค่ะ